กรณีการหายตัวไปของเด็กชายวัยเก้าขวบหรือว่าน้องกล้วย
ซึ่งน้องกล้วยถือว่าเป็นเด็กยอดกระตันอยู่

แต่น้องกล้วยเขาใช้วิชาความสามารถเรื่องของการชกมวย
คือไปเปรียบมวยได้ตังค์มาทีห้าร้อยบ้างพันหนึ่งบ้างเอามาช่วยที่บ้าน

แต่ทีนี้พ่อแม่ตามหาครับเพราะว่าน้องกล้วยหายออกไปจากบ้าน
จนกระทั่งเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ไปขุดพบศพของน้องกล้วย
และที่สำคัญนะถูกยิงก่อนที่จะถูกฝัง
เรียกว่าเป็นการฆ่าอมหิตแล้วก็เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นนะครับ
จากกรณีที่ตำรวจสพนพลับแล้วก็ทีมแพทย์โรงพยาบาลหัวหิน
เข้าตรวจสอบเหตุพบศพเด็กถูกฆ่าฝังดิน
บริเวณหัวสะพานซอยสี่ในพื้นที่บ้านแพรกตะเคราะห์
หมู่ สิบเอ็ด ตำบลบึงนครอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
จุดเกิดเหตุอยู่ในไร่สับปะรดติดเชิงเขา
พบศพเด็กชายอายุประมาณเก้าขวบนอนหงายท่าขัดสมาธิอยู่ในหลุม
แล้วก็มีหินก้อนใหญ่วางทับอยู่บนหลุมบนดิน
สภาพศพเริ่มขึ้นอืดแล้วใส่กางเกงลูกเสือ
เข็มขัดลูกเสืออยู่เลยนะใส่เสื้อยืดสีดำ
แล้วก็ศพส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณนะครับ
เจ้าหน้าที่ไปพบเมื่อวานคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน
ตรวจสอบตามร่างกายพบว่าบริเวณเอวด้านซ้าย
มีร่องรอยคล้ายถูกกระสุนปืนยิงเข้าหนึ่งนัด
ห่างจากจุดพบศพประมาณหนึ่งร้อยเมตรบริเวณป่าช้า
พบขวดน้ำดื่มหนึ่งขวดกับห่อขนมตกอยู่
ซึ่งจากการสอบสวนทราบว่าผู้เสียชีวิตคือ
เด็กชายเฉลิมชัยโจปฐาอายุเก้าขวบหรือว่าน้องกล้วย
นักเรียนชั้นปสามโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
บ้านแพรกตะเคราะห์แล้วก็เป็นเด็กที่พ่อแม่
แล้วก็ญาติตามหาตัวมาหลายวัน
ว่าน้องกล้วยเนี่ยหายออกไปจากบ้าน แล้วก็ไม่ทราบว่าไปที่ไหนนะครับ ญาติของเด็กชายเฉลิมชัยเปิดเผยนะครับว่าน้องกล้วยเนี่ยหายตัวออกไปจากบ้านตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาคม ครอบครัวช่วย
ตามหาไม่พบก็เลยจุดทูบบนบานสารกล่าวกับเจ้าป่าเจ้าเขา

ตอนแรกไม่คิดไม่ฝันว่าจะพบเป็นศพ
ใช่เพราะว่าตอนที่จุดทูบเนี่ยหลังจากนั้นแม่น้องกล้วยบอกเองเลยนะ
ตอนเดินเข้าไปตามหาเหมือนได้ยินเสียงลูกชาย
พูดว่าช่วยด้วยช่วยด้วยแล้วแม่ก็เดินไปไปหยุดอยู่ตรงกรองดิน
เห็นแมลงวันตอมเต็มไปหมดเลยค่ะ
ที่แม่จะเดินมาหยุดตรงกองดินตรงนี้
แม่ได้ยินเสียงน้องกล้วยเหมือนแว่วออกมาจากกองดินเนี่ย

แล้วก็แหวกย่าออกพบกองดินและหินทับไว้

โดยมีหน้าผากของเด็กโผล่ออกมา
จึงรีบตัดสินใจบอกชาวบ้านให้ช่วยกันขุดตรงนี้
แล้วก็แจ้งตำรวจกับเจ้าหน้าที่ให้ช่วยเข้าตรวจสอบนะครับ
จากการสอบสวนตำรวจคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นนายประมุกโคสิน
หรือว่านายเบี้ยวอายุสามสิบแปดปี
ซึ่งนายเบี้ยวทำงานเป็นลูกจ้างร้านส่งน้ำแข็งแห่งหนึ่งที่อำเภอปรานบุรี
ก็เลยไปตามตัวมาสอบปากคำครับ
และเมื่อเวลาประมาณสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
นายเบี้ยวยอมปริปากรับสารภาพ
ว่าเป็นคนยิงน้องกล้วยจนเสียชีวิต
พร้อมกับนำปืนยาวขนาดจุดสองสอง
ที่ใช้ก่อเหตุมามอบให้กับตำรวจ

ได้กลับมาหาภรรยาที่ตำบลบึงนครที่ประจวบนี้นะครับ
ก่อนจะสะพายปืนออกไปเพื่อไปยิงนก
หานกมาประกอบอาหารคือเป็นพรานนะครับ

พุ่มไม้มันไหวก็คิดว่าเป็นสัตว์
ใช้ปืนยาวยิงใส่เข้าไปหนึ่งนัด
แต่พอไปดูพบว่ายิงถูกเด็กชายเฉลิมชัยหรือน้องกล้วย
และน้องกล้วยเสียชีวิตทันที

เบี้ยวก็ฝังร่างของน้องกล้วยเพื่ออำพรางคดี
ก่อนจะกลับไปทำงานเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จนกระทั่งตำรวจตามไปเชิญตัวมาสอบสวน

เนี่ยนะคะทางด้านพลตำรวจตรีสุรศักดิ์สุขแสวงผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สอบปากคำ
คือเค้นสอบอย่างหนักถึงแรงจูงใจในการก่อเหตุ
สอบทั้งคืนเลยนะฮะ ใช่ค่ะแล้วก็รู้ด้วยนะว่าในเบี้ยวเนี่ย
เป็นเครือญาติเป็นญาติห่างกันกับน้องกล้วยด้วยค่ะ ครับ
หลังจากที่สอบปากคำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะตำรวจก็จะคุมตัวในเบี้ยวไปทำแผน
จุดแรกที่พาไปทำแผนก็คือตรงพุ่มไม้
จุดตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นจุดที่ในเบี้ยวเขายิงน้องกล้วย
เพราะว่าอย่างที่บอกเข้าใจผิดทีแรกอะคิดว่าไอ้ที่ไหวอยู่น่ะ
เป็นสัตว์เป็นนกเป็นกระรอก เป็นนกนกเงือกอะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งค่ะก็คือบริเวณที่ในเบี้ยวเนี่ย
อุ้มร่างน้องกล้วยมาฝังมันอยู่ห่างกันประมาณหกร้อยห้าสิบเมตร
แล้วพอนายเบี้ยวฝังเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็ทิ้งชุดที่ใช้ก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไป
ก็เป็นจุดที่ทางเจ้าหน้าที่นำตัวในเบี้ยวเข้าไปทำแผน
ประกอบคำรับสาภาพทั้งหมดนะครับ
ใช่ค่ะในเบี้ยวก็บอกด้วยนะว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเอาน้องกล้วยไปไว้ในร่องน้ำเก่า
แล้วกลับไปที่บ้านเอาจอบมาขุดมาขุดดินฝังศพ
แต่ว่าที่บอกว่าขุดไปได้นิดเดียวประมาณสักสามสิบเซน
เพราะว่าหน้าดินมันเป็นชั้นหินไงคะมันขุดต่อไปไม่ได้
ไม่กว้างเท่าไหร่นักขุดทั้งไม่กว้างแล้วก็ไม่ลึกด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็ใช้ก้อนหินทับเอาไว้นะคะ
ทีนี้ พอหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยทางด้านพ่อแม่ของเด็กเนี่ยตอนนั้นเนี่ยไม่รู้ไง
ตามหาลูกหาไม่เจอแล้วพอมาได้ยินข่าวอีกถูกตำรวจกดดันด้วย
ก็เลยตัดสินใจมอบตัวนะคะ
แล้วก็เอาอาวุธทั้งหมดเลยทั้งจอบทั้งปืนมามอบให้กับตำรวจ
แล้วก็ยอมรับด้วยนะว่าเสียใจไม่ได้ตั้งใจจะยิงน้องกล้วยนะคะ
ครับจากข้อมูลการสืบสวนของตำรวจนะครับโดยสอบปากคำคนใกล้ชิด
แล้วก็ญาติของน้องกล้วยนะครับก็ทราบว่าช่วงเช้าของวันที่สิบมีนาคม
น้องกล้วยมีการชวนเพื่อนไปยิงนกตกปลาด้วยกันแหละแต่เพื่อนไม่ไปด้วย
ทำให้น้องกล้วยนะครับออกไปในป่าคนเดียวจากนั้นหายตัวไปเลย
และชุดสืบสวนได้เบาะแสจากชาวบ้านจนมีข้อมูลน่าเชื่อถือว่า
นายเบี้ยวนั้นเป็นคนลงมือก่อเหตุนะครับไปฟังเสียงภูมิกับ
ตำรวจภูธรบ้านหนองพลับกันนะครับ ผู้ตายในชวนเพื่อนๆไปเพื่อจะไปยิงนกปรากฏเพื่อนไม่มีใครไป นะครับก็เขาก็ไปคนเดียวเด็กได้ซื้อขนมไปสองถุง นะครับท่านผู้การท่านก็สั่งว่าให้หาให้ขยายวงพื้นที่ในการหาว่า
เด็กไปจุดไหนแน่นะครับ ซึ่งเราก็ไปพบว่าที่ต้นไทรนะครับริมน้ำเนี่ยเป็นต้นไทรใหญ่ ซึ่งชอบมี
นกมีกระลอกมา มาหากินนะครับแล้วก็เป็นจุดที่เด็กชอบไป ซุ่มยิงนก
อยู่นะครับเราก็ไปตรวจดูปรากฏว่าไปพบถุงขนมอยู่สองถุง ตกอยู่

เด็กไปฝังเนี่ย พื้นที่ตรงนี้มันเป็นป่าช้าของหมู่บ้าน

แล้วก็การฝังเนี่ยใช้เจาะ
เราก็เลยวิเคราะห์กันเบื้องต้นว่าอาจจะเป็นคนในพื้นที่

ผู้ต้องหาเนี่ยอุ้มเด็กมาครับ

นะครับเขาก็เกิดความกลัวนะครับ
คือเหตุการณ์นี้นะครับคดีนี้ถือว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญ
ให้กับผู้คนในพื้นที่ในรอบสิบปี
เขาบอกเขาไม่เคยเกิดเหตุอะไรแบบนี้มาก่อน

ซึ่งพนักงานสอบสวนก็แจ้งความดำเนินคดี

มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครอง

พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหรือที่สาธารณะ

แล้วก็เคลื่อนย้ายศพโดยไม่มีเหตุอันควรนะครับ

น้องกล้วยจะไปชกมวยเปรียบมวย
เวลามีงานวัดงานประจำปีในหมู่บ้าน

เพื่อนำมาให้พ่อแม่ใช้จ่ายในครอบครัวนะครับ

พ่อแม่ก็มีลูกถึงห้าคนนะรวมน้องกล้วยด้วย

ครอบครัวถือว่ามีฐานะยากจน

ก็ทำให้ครอบครัวเสียใจอย่างมากเลยนะครับ
ก็ส่งศพของน้องกล้วยไปชนะสูตร
และก่อนที่จะไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ